ยังมีข่าวสารให้ติดตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมไปดูผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดทำให้หลายคนเนี่ยไม่มีงานนะคะ
อย่างดาวร้ายลิเกที่จังหวัดนครราชศรีมาก็ไม่มีงานเหมือนกันแต่ก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใด
สวมชุดลิเกทอดหนังไก่ขายปรากฏว่าขายดิบขายดีค่ะคุณ
นี่คือต้องเอาข่าวแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูเพราะว่าก่อนหน้าเราก็เพิ่งเล่าไปว่าแบบ
คณะลิเกเนี่ยน้อยใจโชคชะตาเจอโควิดแล้วก็ฆ่าตัวตาย
ใช่เราเห็นใจนะคุณว่าอาจจะมีความกังวลด้านทรัพย์สินเรื่องเงินทองหลายอย่างนะแต่ว่า

แวะเวียนซื้อไม่ขาดสายแล้วก็บางคนก็มานั่งทานที่ร้านก็มีเหมือนกัน
ไปทำความรู้จักเจ้าของร้านค่ะชื่อนายธนกรคือสูงเนินอายุสี่สิบสี่ปี
เขาบอกว่าเล่นลิเกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กับคณะวรต้อสิมานคร
ซึ่งเป็นคณะลิเกที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนครราชศรีมา
ส่วนตัวคุณธนกรเองนี่เล่นบทร้ายนะคะเล่นมาตลอดเป็นเรียกว่าเป็นดาวร้ายดาวรุ่งเลยทีเดียว
แต่พอช่วงมีนาคมปีที่ผ่านมาโควิดระบาดไงคะการแสดงแสดงไม่ได้ลิเกก็เลยไม่มีงานไปด้วย
แต่พี่เขาไม่ย่อท้อนะคะคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรถึงจะอยู่ได้ในสถานการณ์แบบนี้
ตัดสินใจชวนภรรยามาเราไปทอดหนังไก่ขายกัน โอ้โห
แล้วออกมาเป็นแพ็คเกจจิ้งแบบนี้ทอดกรอบแค่คิดก็น่าทานแล้วถูกไหมคุณ
แต่กว่าจะได้แบบนี้พี่เขาบอกตอนแรกก็ไม่ได้สูตรที่ลงตัวหรอกนะคะ
ทอดเสร็จแล้วหนังมันก็เหนียวมันก็ไม่กรอบแต่ก็ลองผิดลองถูกพัฒนาจนได้สูตรที่ลงตัวแบบนี้ค่ะ
ต่อมาคิดต่อได้หนังไก่ที่อร่อยแล้วเราจะทำยังไงให้มีจุดสนใจ
ใส่ชุดลิเกเลยค่ะปรากฏว่าเปรี้ยงปังจริงผลตอบรับดีเหลือเกินนะคะ
จากที่ขายในหมู่บ้านก็ต้องขยับมาขายหน้าหมู่บ้านนะคะซึ่งเป็นหน้าบ้านญาติที่ติดกับถนนนะคะ
คนดูคนผ่านไปผ่านมาก็เยอะทีนี้นะขายดิบขายดี
มีป้ายเบอร์เรอเลยนะ ใช่นอกจากไก่ทอดแล้วนะคะก็ยังมีขนมจีนปลาร้าปลาดุกสูตรโบราณ
มีตำซุปเปอร์หนีพระลอหรือว่าตำตีนไก่ ใช่ไง คือชื่อเมนูก็เก๋แล้วอะ
ตำตีนไก่ก็ได้เหรอ ถูกเอาเป็นว่าเราโปรโมทให้คุณผู้ชมได้ได้ได้ชมได้ฟังกันแล้วนะ
ถ้าใครอยากจะไปชิมไปทดลองความอร่อยความแซ่บเนี่ยสามารถไปทานที่ร้านก็ได้นะคะ
ร้านอยู่ที่ถนนบ้านมะเกลือตำบลมะค่าอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
หรือจะสั่งออนไลน์ทาง เฟซบุ๊ก นครไทยดาวร้ายก็ได้คือส้มตำอาจจะต้องกินที่ร้านแหละ
หรือให้เดลิเวอรี่คนที่อยู่ใกล้แต่ถ้าหากว่าเป็นหนังไก่ทอดเนี่ยเขาเป็นถุง
ใช่ส่งได้แล้วเนี่ยเนี่ยอะไรนะซุปเปอร์อะไรนะซัมเปอร์หนีพระ
หมีพะลอ โอ้เป็นตาแซ่บ พะลอตามไก่อันนี้ตำตีนไก่ คุณชิสา